ถ้าคุณใส่ถูกวิธีคุณมาเลยเอารถมาหาเราเลยผมรับผิดชอบเอง รถผมใส่ทุกคัน แต่คนนี้ ก็อย่างที่โทรมาเขาโทรหาผม เขาบอกว่าเติมลงไปครึ่งขวดใหญ่ นะเขาบอกผมว่าเขาเติมไปครึ่งขวดใหญ่แต่ตอนหลังมาบอกว่าผมตวงเติมเท่ากับขวดเล็กสองขวด นะครับ ซึ่งมันก็ผิดตามวิธีที่ที่เติมนะครับก็คือผิดวิธีละทางผมก็บอกว่า

คุยกันเป็นหัวข้อที่แหม หาคำอธิบายไม่ถูกค่ะ เป็นข่าวอะไรดีไม่รู้เหมือนกันค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าจริงๆแล้วที่เรากำลังจะพูดถึงใจกลางของเรื่องเนี่ย คือตัวสินค้านะคะคือตัวผลิตภัณฑ์ว่าเป็นไปตามที่กล่าวอ้างโฆษณาแล้วก็พูดกับลูกค้าหรือเปล่า แต่กลายเป็นว่าในช่วงสักสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยสปอตไลท์ของข่าวเนี่ยไปจ้องที่ตัวเจ้าของสินค้า เพราะด้วยลีลาท่าทาง

ตกลงสคบเนี่ยที่จะเอาไปทดสอบเนี่ยออกมาว่าอย่างไรบ้างแล้วสามารถพูดได้เต็มปากแล้วหรือยังว่าสินค้าชนิดนี้น้ำมันประเภทนี้เนี่ยไม่ควรเติมไม่ควรใช้หรือถ้าคนเขาอยากจะขายต่อแล้วมันมีคนอยากจะซื้อเนี่ยมันต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรบ้างหรือเปล่านะคะไม่แน่ใจระหว่างรายการจะเปลี่ยนใจสคบได้ไหมซึ่งเราอยากได้คำตอบนะคะ ส่วนอีกหนึ่งประโยคเมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่านักวิชาการคนนั้นน่ะเดี๋ยวจะคุยด้วยอีกครั้งหนึ่งว่าสรุปสุดท้ายแล้วคืออะไรจ้องจะเล่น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

อีกหนึ่งท่านเป็นช่างก็ผู้เสียหายเหมือนกันค่ะ
ณวันนี้จีระพงศ์วิบูรณรัชกิจ

ด้วยครับทั้งช่างทั้งผู้เสียหายเลยครับ
โดยหมวกคุณแล้วเนี่ยคือคุณเติมเองด้วย

เติมจริงพังจริงเจ็บจริงครับ

เพราะว่าเอาเงินเมียไปจ่ายค่าซ่อมครับ
ค่ะ นี่ยังไม่ต้องถามตรงอะไรเยอะเนอะ

ถูกครับนั่งอยู่ข้างหลังครับ
แล้วคุณจีรพงศ์เอาอย่างนี้ก่อนนะคะ
เท่าที่มีการรวบรวมกันเพราะว่าสองท่านนี้คือคุณเอ็ม
กับคุณเบสเนี่ยไปกองปราบมาวันนี้

ถูกครับแล้วเดี๋ยวก็ต้องไปอีกครับเนี่ย
น่าเป็นทุกข์มากเลยอะ
เอาเท่าที่ตอนนี้รวบรวมกันก่อนที่ออกมาระบุตัวตนว่า
มีความเสียหายจากการใช้น้ำมันตัว ที่ว่านี้เนี่ยนะคะใช่ครับ
แล้วไปกองปราบเนี่ยรวมตัวกันได้กี่คนแล้วคะ
คร่าวเมื่อวานที่ไปครับก็มีประมาณสิบกว่าลายครับ

ยี่สิบ สิบกว่าลายรู้จักกันหมดไหม
ไม่รู้จักครับต่างที่มาครับ
ส่วนใหญ่แล้วคนที่ไปในฐานะผู้เสียหายที่ไปกองปราบเนี่ยใช้รถอะไรกันคะ
มอไซค์เยอะครับแล้วก็บิ๊กไบท์ก็เยอะ

ที่เห็นอยู่เขาขับมาเลยแล้วรถก็มีอาการเสียงดังเสียงอะไร
แต่คือเขาบอกว่าเขาอยากมาเจอเจ้าของผลิตภัณฑ์ ที่ที่กล่าวอ้างกันมาเนี่ย
คือเขาอยากมาเจอแล้วเขาอยากให้ผ่าตรงนั้นเลย
แต่เขาไม่ได้มาเขาก็เลยให้รองที่รับเรื่องลงไปรองก็ลงไปดู
ร้องก็ได้ยินว่าเสียงมันดังจริงนะอะไรอย่างนี้
เสียงรถคันที่ คือกะจะเอามาพิสูจน์ที่กองปราบ ใช่ครับ
ใช่เขาจะเอามาให้พิสูจน์เลยว่าเขาเติมจริงดังจริง
ส่วนคุณเอ็มค่ะคุณสิทธิพรคุณสิทธิพรผู้เสียหายอีกหนึ่งคน

เปล่าครับเป็นผู้ใช้อย่างเดียวครับ

ใช้มานานหรือยังก่อนที่จะเริ่มมีอาการ

ครึ่งเดือนนี่ถือว่าเร็วไหมคะเท่าที่คุยกันของผู้เสียหาย
หรือว่าเท่าที่เราอ่านในโซเชียลมีเดียที่แชร์กัน

แล้วมันก็จะหนืดช่วงนี้ครับ
คือสภาพรถของคนที่บอกว่าเป็นผู้เสียหายแล้วเนี่ย
คือสภาพรถคำว่าพังเนี่ยคือมันแค่ไหนเรียกพังคะ

อย่างของน้อง เขาก็คือเห็นเขาบอกว่าคือเติมไปดังก่อนใช่ครับ
เติมไปเนี่ยครึ่งเดือนเนี่ยได้ยินเสียงแล้ว

ของผมเติมไปอะครับไม่ใช่

ของเขาก็ดีสี่ห้าวันแรกนะโหลื่น ลื่นปื๊ดเลยเอาจริงครับ
ไม่ไม่โกหกครับแต่หลังจากนั้นเริ่มหนืด เริ่มหนืดแล้ว
รถรถเนี่ยแรงบิดเริ่มหนืดอะครับคันเร่งอะแบบใช้
เราใช้คันเร่งเนี่ยเรารู้เลยว่ารถมันหนืดๆอะร้อนแล้ว
หนืด พอผมก็ใช้ไปเรื่อยแล้วคราวนี้เสียงเริ่มมาแล้ว
คลัตช์ลื่นคลัตช์ลื่นก่อนเลย คลัตช์ลื่นพอใส่เกียร์ปุ๊บรถเหมือนรถคลัตช์อมอะครับ
คัดหมดอะอืด ครับผม คุณพูดให้ดิฉันเข้าใจด้วยค่ะ
คุณต้องเห็นใจคนที่ซ้อนมอเตอร์ไซค์อย่างนี้ด้วยนะคะว่ามันแปลว่าอะไร
พี่แบบเหมือนว่าใส่แล้วใส่เกียร์เหมือนใส่เกียร์ไม่สุดอะครับ
คืออาการของรถที่บอกว่าคลัตช์ลื่นหรือว่า ขับแล้วเหมือนคลัตช์หมดก็คือ
รถบิดคันเร่งแล้วมอเตอร์ไซค์ปกติบิดปุ๊บ ไปเลย
มันก็จะเคลื่อนที่ไป ตามที่เราบิดคันเร่ง แต่คราวนี้พอ อ่า แต่นี่มัน ไปน้อย ก็เหมือนเหมือนอ่าเหมือนคันเร่งปกติอะ
แต่คราวนี้เขาบิดแล้วเนี่ยปรากฏว่ารถมันเคลื่อนที่ช้ากว่าที่เขาบิด

เหมือนกำลังมันออกมาน้อยลงบิด ขนาดเนี้ย คือมัน ไม่เชื่อมกันระหว่างการบิดกับ กับการ ไปของรถใช่ ไหมอ๋อของคุณนี่นานแค่ไหนออกอาการคะ โอ้ ใช่ครับกับ ใช่กับกำลังเครื่องใช่เดือนกว่าครับ แต่ เสียงดังเนี่ยประมาณครึ่งเกือบเดือนนะครับดังไอ้แรกๆยังไม่ค่อยดังเท่าไหร่ หลังๆ อ๋อ
เข้ามาเริ่มดังเริ่มดังเริ่มดังเริ่มดังดังขึ้นเรื่อย จนเดือนกว่าเนี่ยวันที่พังเลยคือ ขี่ขี่มาแล้วดังปั๊บปั๊บปั๊บเขกปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บเลยแล้วก็ดับเลยปุ๊บ รถคือลูกติดเนี่ยดับตึก ผมก็จอดจอดปุ๊บอยู่บนสะพานด้วยข้ามสะพานอยู่ก็เลยเจอลงข้างจอดปุ๊บพอลงไอืมอือฮึ อืมปปุ๊บก็โทรหาเพื่อนเรียกให้
กระบะเพื่อนมายกกลับ ยกกลับไปถึงบ้านพอเครื่องเย็นผมรื้อ
ก็เจอเจอก็คือลูกติด ลูกติดแล้วน้ำมันเครื่องเนี่ยมันเหนียว เป็นดำเหนียวตอนแรกผมก็ไม่คิดว่าเป็นของเป็นที่ผลิตภัณฑ์ด้วย ไม่
เคยคิดเลยว่ามันพังผลิตภัณฑ์นี้แต่ที่คิดมองย้อนกลับ
ไปแล้วอยากจะให้รู้เนี่ยคือตอนที่เขาออกมา test กันเนี่ยมันเหนียวมัน test test น้ำมันให้ไอ test ไอสารเคลือบเนี่ยให้ดูอะคือมันเห็นเลยว่าเหนียวเป็นยางเหมือนกับอาการที่รถที่ผมพังอะครับ
การเดียวกันเลย ผมก็เลยมองย้อนกลับไปเลยว่าเอ้ยแน่นอนชัด คุณผู้ชมคะตอนแรกที่เราจะทำรายการนี้เรา
กันหนักนะคะ เพราะดิฉันเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยค่ะ เรื่องเทคนิคอะนะเรื่องเทคนิคอะไม่รู้เรื่องเลย แต่ต้องยอมรับว่าเรื่องนี้มีสีสัน เพราะว่ามันมี
สอบถ้าทดสอบออกมาแล้วผิดเนี่ยจะทำยังไงคนที่รถพังไปแล้วเขาจะเขาจะเคลมเอาตังค์กับใครได้ไหม
หรือจะดำเนินคดีอย่างไรกับเจ้าของผลิตภัณฑ์ถ้าผิดสรุปผิดเนี่ยนะคะ
จนกระทั่งมันมีสีสันแม้กระทั่งตัวของคุณเมฆเองต้องยอมรับว่า
เขาก็มีสีสันในการตอบโต้กับคนในวงการ
เอาอย่างนี้ก่อน คุณสุรมิตรวันนี้มาเป็นล่ามให้หน่อยนะคะ
คือเอาเฉพาะในวงการเนี่ยคือถ้าฟังจากทั้งสองท่าน
หรือเท่าที่ฟังส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่จะเจออาการจากการใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก่อนเนี่ย
ใช่คนใช้มอเตอร์ไซค์เป็นหลักไหมคะ?
อยู่ที่การตลาดของทางกลุ่มเขาด้วย ถ้าเกิดผมคุยจากทางทางช่างเองนะครับอ่า ค่ะ
ที่มีการใช้งานเนี่ยกลุ่มคนใช้มอเตอร์ไซค์ถือเป็นกลุ่มใหญ่ที่มีปัญหา
เพราะว่าเห็นว่าตัวผู้ขายหรือว่าอู่ที่เป็นผู้จำหน่ายเนี่ยเป็นมอเตอร์ไซค์ซะเยอะใช่ไหมครับ
ส่วนที่สองก็คือกลุ่มของรถยนต์เนี่ยผู้ใช้รถยนต์ก็มีบ้างบางส่วน
แต่ผู้ใช้รถยนต์เนี่ยปกติแล้ว การที่จะเลือกสารหรือเสริมเพิ่มคุณภาพอะไรก็แล้วแต่ไปใส่ในรถยนต์เนี่ย อืม
ค่อนข้างมีราคาแพงตัวเครื่องยนต์ค่าซ่อมเขาก็จะ พวงเรื่องของ สิ่งที่จะเติมเข้าไป
ก็จะมีกลุ่มคนที่ดูเลือกผลิตภัณฑ์ค่อนข้างเยอะ
อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเชื่อช่าง เชื่อเพื่อน เชื่อ ร้านที่เขาไปซ่อมแซมหรือว่าตกแต่งอยู่ ถูก อา อา
มองบอกว่าช่างบอกว่าอันนี้ดีอันนี้ดีแต่ช่างที่บอกว่าดีก็มีทั้งสองแบบนะ
ช่างที่บางคนได้ทดลองใช้แล้ว กับคนที่ไม่ได้ทดลองใช้แต่ว่ามุ่งที่จะขายอย่างเดียว
มีคนมาบอกสรรพคุณว่าโอ้หนึ่งสองสามสี่นี่ดีหมดเลยทุกอย่างเพราะฉะนั้น

ดีใช่เออบอกจริงถูก
จริงครับจริง ครับ คือมาแนวนี้อย่างที่คุณสมมิตรบอก ใช่ครับ
คือในวงการที่มันไปเร็วเนี่ยเพราะแบบนี้เลย

เพราะผมช่วงแรกที่ผมจะใช้ก็คือ

ของเขาดีของอะไรผมก็เล็งแล้ว
จะไปซื้อที่ไหนวะหาได้ที่ไหนวะ
เพราะอย่างคนที่เป็นผู้เสียหายวันนี้

เมื่อวานก็มีช่างไปนี่ที่รถลูกค้าเขาพัง

คือตกลงอันนี้ผลิตภัณฑ์นี้ต้องเรียกว่า
หัวน้ำมันหัวเชื้อน้ำมันเครื่องอะไร

เคลือบเครื่องยนต์
สารเคลือบเครื่องยนต์ทำให้ ลื่นอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่า ใช่ครับ
ผมเองจริงก็เพิ่งทราบตอนที่เขามีปัญหากันเนี่ยครับ

ริงแล้วรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์
มันต้องมีสารเคลือบเครื่องยนต์ใส่อยู่แล้วไหม?

ก็กำลังจะถามว่าเอาแล้วตอนที่เขาบอกสารเคลือบเครื่องยนต์แล้วมันต่างจากน้ำมันเครื่องยังไง

มันก็เหมือนพี่กินอาหารเสริมอะครับ

แต่จริงแล้วไอ้ที่มันมีอยู่ที่มันทำหน้าที่เนี่ย

อันนี้เรียกว่าสารเคลือบเครื่องยนต์
เอาง่ายแต่ทุกวันนี้มันก็เหมือนอาหารเสริมอะพี่
ถูกไหมพี่อยากให้มันดีขึ้นมาหน่อย
พี่ก็หาอาหารเสริมที่ดีกิน
อืมอันนี้เข้าใจได้เข้าใจได้
แล้วปกติไอ้สารเคลือบเครื่องยนต์มันต้องมีไหมล่ะคะ

เขาก็จะมีระบุในคู่มือเลยว่า ค่ะ

จะต้องใช้เบอร์นี้เท่านั้น

ห้ามเติมตัวสารปนเปื้อนปลอมแปลง
ที่ไม่ได้แบบระบุไว้ใส่

ซึ่งไอ้สารลักษณะนี้ที่คู่มือรถเขาแถมมาเนี่ย
ชื่อว่าสารเคลือบเครื่องยนต์อยู่ในกลุ่มที่เขาห้ามใช่ไหม?

อย่างชุดเกียร์อย่างที่บอกว่าใส่เกียร์ใส่เฟืองท้ายเนี่ย
รถหลาย ๆ รุ่นระบุเฉพาะเลยว่าจะต้องเบอร์นี้เท่านั้น

แล้วอย่างเวลาเราซื้อมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ก็จะเตือนอย่างนี้ไหม?

แต่คือผมก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ในคู่มือ
บางทีผมตัวผมเองเป็นช่างอะ

แต่ถามว่าผมก็แนะนำตามคู่มือ
ตอนผมทำงานอยู่ศูนย์ฮอนด้าเป็นช่างอยู่ศูนย์ฮอนด้า

แต่อยู่ที่ว่าลูกค้าเขาไม่เลือกใช้ เอง ใช่ ใช่
มันไม่ได้ว่าผมไปแนะนำให้พี่ไปใช้ซะเมื่อไหร่

มันอยู่ที่ว่าพี่อยากใช้พี่ใช้เลย

ช่างให้ใช้ตัวนี้ดี

จริงสมมุติเราเอาไอ้ยี่ห้อนี้ออกไปก่อนนะ

อันที่น่าเอ่ยไปมายังไม่รู้เนี่ย

คือเดี๋ยวไม่เป็นไรหรอกมันเป็นข่าวทั่วประเทศแล้ว

มันต้องใช้หรือเปล่านะแต่ในตัวผมเองอะในความ
ผมอะผมก็คิดว่าผมเหมือนผมกินอาหารเสริมไง ผมก็อยากให้รถผมดี อ่า
เขาบอกว่าดีใส่แล้วมันดีมันช่วยเพิ่มอย่างนี้อย่างนี้
ผมก็อยากให้รถผมดีผมก็ซื้อมาใส่ ก็แค่นั้นจบ อ่า

คือสารตัวนี้มันไม่ต้องมีก็ได้ใช่ป่ะ?
ดิฉันเข้าใจถูกป่ะ อ่า ใช่ครับ มันไม่มีไม่ต้องมีก็ได้ครับมันแล้วแต่ครับ

ก็ตามกระแสครับ
คือไม่ต้องยี่ห้อนี้เนี่ยแต่ปกติในตลาดของรถมันก็มี
มันไม่ได้มียี่ห้อเดียวไม่ใช่เจ้าแรก

เอาเฉพาะที่อย่างกูรูรถยนต์เนี่ยนะคะได้ยินมาเนี่ยอันนี้ดังมานานยัง
ก็ ในตลาดเขาบอกว่ามีคนใช้งานเนี่ยมา สอง ปีกว่าๆแล้ว
ปีกว่า สอง ปีผมก็ เพิ่งมารู้จักจริงๆเนี่ยในช่วงที่เริ่มมีกระแสแรงๆเนี่ยครับ
แล้วก็เริ่มมีการ ตอบโต้กันบอกว่าใช้ท้าว่าใช้แล้วเสียหายเดี๋ยวจะเผารถอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ผมก็เลยดูว่ามันคือสารอะไร
แต่ในมุมของสำหรับผู้ที่รู้เรื่องราวของตัวรถจริง
สำหรับกลุ่มสื่อมวลชนหรือว่าผู้ที่เชี่ยวชาญเรื่องเทคนิคยานยนต์เนี่ย
ความจริงแล้วรถยนต์ถูกออกแบบมา
ควบคู่กับตัวน้ำมันเครื่องหรือน้ำมันหล่อลื่นที่จะใช้ภายในเครื่องยนต์เนี่ย ค่ะ
ก่อนที่จะถูกกำหนดว่าให้ใช้ในรถคันใดคันหนึ่งเนี่ย
ทั้งผู้ผลิตรถผู้ผลิตเครื่องยนต์และก็ผู้ผลิตน้ำมัน
จะต้องมีการทดสอบทดลองร่วมกันก่อน
ว่าสามารถใช้กับเครื่องยนต์ประเภทนี้แบบนี้ได้ดี
เพราะฉะนั้นรถยนต์ที่ออกมาจากโรงงานก็เลยมีการระบุบอกว่า
คุณควรจะต้องใช้น้ำมันรุ่นเบอร์ความหนืดแบบนี้

ถ้าเกิดคุณบอกว่าไม่พอใจใช้ของโรงงาน
แต่คุณควรจะต้องเลือกใช้ที่เป็นเบอร์ความหนืด
แล้วก็ค่ามาตรฐานของตัวน้ำมันเนี่ย
ในระดับที่ไม่ต่ำกว่าสูงกว่าได้
นี่คือสิ่งที่เจ้าของรถควรจะต้องดูคู่มือ
แต่ว่าคนไทยผมว่าเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ไม่เคยเปิดอ่านคู่มือประจำรถครับ
นี่เดี๋ยวจะกลับไปเปิดอ่านแล้ว

เดี๋ยวนะคะคุณสุรมิตรแปลว่าคือเราเคยได้ยินชื่อเขามาแล้ว
แต่ที่เรามาได้ยินเยอะเนี่ยคือลีลาของการตอบโต้หลังจากเป็นข่าว
โดย เฉพาะลีลาเจ้าของ ใช่ไหมคะ ใช่ครับ ใช่ ถูกครับ
แล้วจะบอกว่าตอนที่เราได้ยินข่าวนี้มันไม่ใช่เรื่องใหม่
เพราะในวงการของแบบนี้มันขายเต็มไปหมดเลย
ของที่เรียกว่าอาหารเสริมถูกไหมใช่ไหมคุณเบส
เรียกเลยอาหารเสริมอะผมคิดว่าเป็นอาหารเสริมส่วนหนึ่งอะ เออที่ฉันเรียก
ฉันก็เรียกตามคุณนั่นแหละใช่ไหมคือมันก็มีขายอยู่ทั่วไป
เพียงแต่ว่าคราวนี้ที่มันมาดังเพราะว่าพอมีคนเสียหาย
แล้วมันมีการตอบโต้กันถูกไหม อ่า ถูกครับ
ไม่ใช่ของที่อยู่ดีเขาก็แบบดีดนิ้วขึ้นมาเจ้าแรกไม่ใช่
ตอนที่เริ่มมีข่าว ตอนที่เริ่มมีข่าวเนี่ย คุณ คุณเอ็มลองใช้ก่อน ครับผม

หรือคุณเอ็มเคยได้ยินข่าวแล้วว่ามีคนใช้ยี่ห้อนี้
แล้วมันไม่ดีมันพังแล้วเราไปลองใช้หรือยังไงมันมันเรียงกันยังไง
ก็ใช้ก่อนนะครับใช้ก่อนที่จะเป็นข่าวครับ
พังก่อนที่จะเป็นข่าวอีกครับ ใช่ครับ อ้อคนแรก

เฟซบุ๊คคือเพื่อนลองเพื่อนใช้และเพื่อนโพสต์

เขาโฆษณาทางเฟซบุ๊คครับ อะไรทำให้เขา

ก็ดูจากเขาโฆษณาแล้วมันน่าจะเป็นจริงเหมือนที่เขาโฆษณาครับ
น่าจะใช้ได้จริงนะครับ
ดูจากอะไรลีลาลีลาตัวเจ้าของหรือสิ่งที่เขาทดลองหรืออะไร

ว่ามันใช้ได้จริงมันหล่อลื่นได้จริง

คุณเอ็มเคยแบบปรึกษากับเพื่อนที่แบบขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยกันไหม

ก็มีพักหลังเนี่ยเพิ่งจะมาถามนะครับ

ว่าคุณคุณคุณเอ็มเนี่ยรู้จักจากสื่อในโซเชียลมีเดีย แล้วดูแล้วน่าเชื่อ ใช่ไหมคะ ใช่ครับ ฮะ ครับผม

ไม่มีเลย มีผมคนเดียว ไม่มีใครเป็นเพื่อนเลยเหรออ่า
คุณเอ็มสังเกตอย่างที่บอกคือประมาณสักครึ่งเดือนใช่ไหมคะ

อาการแรก เสียงดัง มีดังครับ เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ
แล้วตอนแรกคิดว่าเป็นสินค้าตัวนี้ไหมตอนที่เสียงดัง

อ๋อเหรอคะทำไม เพราะไม่เคยใช้ตัวอื่นนะพี่เพราะใส่ตัวนี้ตัวแรกเลยพี่
อาหารเสริมรถคุณเนี่ยนะยี่ห้อนี้ยี่ห้อแรก
ที่เขาบอกว่าดังนะครับ เลยลองใช้เลย แล้วพอ

คือเราติดต่อกลับไปที่คนขายผลิตภัณฑ์หรือว่าเราเอาเข้าอู่ซ่อมเอง
เป็นที่ข้อเหวี่ยงกับลูกสูบครับ

พวกอาหารเสริมเนี่ยแหละครับพี่

เหมือนยางมะตอยอะพี่มันไปเกาะตรงแหวนลูกสูบอะครับ

ซึ่งพอเราเห็นแล้วว่าเป็นเพราะอันนี้เนี่ย

เราก็ซ่อมของเราไปหรือว่า

ก็ซ่อมอะครับซ่อมของเราอะครับพี่
แล้วก็ถึงจะมาเนี่ยครับมาเดินเรื่องเนี่ยครับ
ถ้าสมมุติข่าวมันไม่ดังอย่างนี้คุณจะเอาเรื่องเขาไหม?

เพราะมันเสียแล้วครับเขาใช้ของเขาแล้วอะพี่

คุณเอ็มซื้อผ่านซื้อผ่านเฟซบุ๊คหรือว่าไปตาม

เปิดดูในเฟสนะครับตามร้านเขาก็จะมีบอกครับ

อยู่แถวบ้านไหนก็จะขายจะมีขายอยู่ครับ

ก็บอกว่าให้สตาร์ทเครื่องไว้ห้านาทีสิบนาทีครับ

เราก็ดุ่มเข้าไปซื้อเลยไม่ปรึกษาใคร

ชักชวนให้อยากซื้อ อ่าเข้าใจเข้าใจ

อยากรู้ไงพี่ว่ามันดีจริงหรือเปล่า

น้ำมันเครื่องผมก็เลือกนะครับ ผมไม่ได้ทำว่า ผมคิดว่า ใช่
ผมเห็นเก่าเวฟร้อยสิบธรรมดาเก่า

น้ำมันเครื่องแบบขวดละแปดสิบเก้าสิบผมไม่เนี่ยครับ

ผมก็อยากรู้ว่ามันลื่นจริงหรือเปล่า

ลูกค้าเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวบอกอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราอะหามาเองก่อนหรือเราได้ยินจากลูกค้าถามหาก่อน เรา
เราเห็นในในเฟซบุ๊คก่อน

ผมก็เห็นเพื่อนผมโพสต์โพสต์ขึ้นมาอย่างนี้

ผมมาซื้อที่ตัวอาจารย์ผมเอง
ตัวลูกพี่ผมเขาเปิดอู่ทำรถอยู่

พอซื้อปุ๊บผมก็ได้ลองเดือนนึง
ผมยังไม่ได้ใส่จากวันที่ซื้อถึง
ประมาณเดือนหนึ่งครับผมยังไม่ได้ใส่หรอกเพราะผมติดธุระอาพี่

ใส่ปุ๊บครึ่งเดือนแรกเอาเลย

ดับปุ๊บเสียงเริ่มมาแล้ว
กระแทกแบบปักปักปักปักปักปักพอ

แวบแรกแวบแรกเนี่ยคุณเบสคิดเลยไหมว่า

แต่คือเราไม่คิดไงว่ามันจะเป็นอย่างนี้นึกออกไหมฮะ
ขอนิดเดียวเราเป็นช่างนะแล้วเราไม่เคยเติมเลย
แต่เอาล่ะสุดท้ายเราเติมแล้วพอมันมีอาการแวบแรก

ในตอนนั้นนะครับเอาตรงคือผมคิดว่าผมใช้รถใช้งานหนัก

เพราะตื่นเช้ามาเก้าโมงถึงสองทุ่มรถผมอยู่บนถนนตลอด

ตอนที่ของคุณเบสเลือกใช้เนี่ยนะคะมีแบบเริ่มมีข่าว
แบบมีคนรถพังเฮ้ยทำไมรถติดเฮ้ยทำไมรถ

ในสื่อไม่มีอะยังไม่มีแต่จากปากเพื่อนผมที่เป็นช่างด้วยกันอะ
เพื่อนเพื่อนสนิทผมเนี่ยที่เป็นช่างทำรถด้วยกันเคยใช้มาก่อนหน้านี้แล้ว
คันที่พังเตือนผมมาเลยวันที่ผมซื้อเนี่ยแหละ
แล้วทำไมไม่เชื่อเพื่อน
ผมก็คิดว่าของเขาดีไงอย่างที่ผมบอกผมก็ไม่เคยว่าของใครไม่ดี
ถูกไหมครับ ต้องลองเป็นช่างอะ ต้องลองใช่ไหม
เวลาพี่เติมอะไรไปให้ลูกค้า แล้วมันพังกลับมาเขาด่าพี่หรือด่าที่ผลิตภัณฑ์อะ
เขาด่าตัวช่างหรือด่าที่ผลิตภัณฑ์เขาไม่ได้ด่าที่ผลิตภัณฑ์นะพี่ถูกไหม
เขาด่าที่ช่าง มึงเอาอะไรให้กูใส่เนี่ย อืม
เพราะฉะนั้นต้องลองเอง ต้องลองเองก่อนไง

ย้ำแต่ ต้นรายการ รู้แล้ว รู้แล้วว่าโดนด่า ไม่ใช่ลูกค้า ด่าเมียด่าครับก็เนี่ยพี่เนี่ย เนี่ยครับเนี่ยที่ผมเนี่ย
น้ำมันเครื่องตัวที่ผมใช้ เนี่ยครับเนี่ยเนี่ยผมผสมบนบ้านผมเลยเนี่ย
เอาตรงเลยครับเนี่ยแล้วก็ออกมาเนี่ยครับพังแต่นี่ผมล้างแล้ว
อันนี้คือหลังจาก ล้าง อ่า หลังจากล้าง แต่เนี่ยยังไม่ได้ล้างข้อเหวี่ยงลูกนี้ยังอยู่บ้านอยู่ ไหน
ตรงไหนที่บอกว่ามันจะ ลูกปืนลูกปืนในข้อเหวี่ยงตรงนี้ครับที่แตกที่เสียงดัง
ตอนนี้ที่ลื้อมาตอนแรกเลย ที่เห็นเป็นคราบเหนียวครับเนี่ยน้ำมันเครื่องอยู่ตรงเนี้ย
ในถาดรองน้ำมันเครื่องเหนียวดำผลสุดท้ายก็ต้องโดนลูกใหม่

ก็เนี่ยครับรถผมตอนนี้ ถอดเครื่องอยู่ แต่ตอนนี้ประกอบเครื่องแล้วครับ
ซึ่งเดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะคุณผู้ชม
เราจะคุยกับอาจารย์วีรชัยซึ่งก็น่าจะเป็นอาจารย์นักวิชาการคนนี้แหละ
ที่ก็ดูจะถ้าสมมุติผ่านสื่อในการให้สัมภาษณ์นะคะ
เหมือนจะอยู่ฝั่งตรงข้ามตลอดเลยนะคะ
อาจารย์ก็ออกมายืนยันถึงสรรพคุณ
แล้วก็สารเคมีตัวนี้ว่ามันไม่ใช่มันไม่ได้
ขอคำตอบสุดท้ายไม่ต้องเทคนิคมากคือ
ถ้าใครที่ยังคิดจะลองอยู่คำตอบของนักวิชาการคือ
ไม่ต้องลองถูกไหมสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะถามตรงวันนี้ไม่มีเถียง
ไม่ต้องอะไรแล้วไม่ต้องทดลองไม่ต้องมาเปิดดูอะไรกันแล้วค่ะ

เพราะเชื่อว่าการที่อยู่ในวงการมา สองสาม ปีของชื่อที่ว่านี้เนี่ย

อาจจะยังมีคนอยากจะลองใช้อยู่ซะด้วยซ้ำไปนะคะ
เราจะคุยกับรองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์นะคะ
อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ

สวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ
อาจารย์ แต่ละเรื่องนี่เนาะเวลามาออกแต่ละรายการเนาะ
ครับสบายดีนะครับคุณจอมขวัญ
ฉันน่ะสบายดีอาจารย์สบายดีไหมล่ะคะ
ก็ตามยฐากรรมไม่ใช่ตามสภาพนะครับ
อาจารย์ดิฉันเห็นเถียงกันมาหลายเวทีแล้ว

เพราะอ่านแล้วก็ไม่เห็นจะเข้าใจเลยเรื่องสารเควงสารเคมี
เอาอย่างนี้ค่ะอาจารย์ถ้าสมมุติ
เดินเข้าไปถามอาจารย์ตรงเลยเพราะอาจารย์แบบ
หน้าอาจารย์อยู่ในข่าวนะแล้วบอกอาจารย์เอางี้เลยดีกว่าไอ้ยี่ห้อนี้ ไม่ต้องใช้แล้วใช่ไหม

คืออาทิตย์ที่แล้วอยู่ต่างประเทศแล้วก็เห็นข่าวด้านนี้เยอะ
แล้วก็เขาก็แท็กชื่อผมมาเยอะมากนะครับ
ก็เลยเอ๊ะมันเกี่ยวกับหัวเชื้อน้ำมันเครื่อง
พอดีจอดรถอยู่ที่ปั๊มน้ำมันที่ยุโรป
ผมก็เลยไปซื้อไปดูหัวเชื้อน้ำมันเครื่องที่โน่น
บอกว่ามันก็มีขายกันทั่วโลกมันก็ไม่ใช่เรื่องน่าแปลก
แต่พอเอายี่ห้อที่ต่างประเทศมาเปิดดู
เขาจะเขียนชื่อสารเคมีชัดเจน

แล้วไอ้ยี่ห้อดังอะไรที่เป็นข่าวที่เมืองไทยเนี่ย

นะครับพอกลับมาถึงเมืองไทยวันเสาร์ผมก็ประกาศในเฟสเลยว่า
ขอหน่อยนะฮะคือยังไม่มีเวลาไปซื้อ
ปรากฏว่าทุกคนก็จะส่งมาให้นะฮะ
แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็คือคุณแหม่มโพดำคุณควีนนะฮะ
จากเฟซบุ๊คแหม่มโพดำเขาก็ส่งให้นะฮะส่งรถตู้มา
ก็เลยได้มาสามยี่ห้อก็วิเคราะห์ปรากฏว่าเป็นสารตัวเดียวกัน
ชื่อ คอลิเนเต็ดพาราฟิน นะครับ
ไม่ไม่ใช่น้ำมันนะฮะแต่ว่าเป็นสารเคมีอีกตัวหนึ่ง
นะครับแล้วมีเหมือนกันในสามยี่ห้อนี้เลย

ตภัณฑ์ที่มันเป็นข่าวอยู่เนี่ยตกลงมันมันคืออะไรคะ?

หรือว่าถ้าที่ฉันเรียกตามแขกในรายการก็คือ
สารเคลือบเครื่องยนต์ตกลงมันคืออะไรคะ
ที่เขาโฆษณาขายเขาบอกว่าเป็นสารเคลือบเครื่องยนต์นะครับ
แต่ว่าที่ต่างประเทศเนี่ยเขาใช้คำว่าลูบิแคนหมายถึงว่าหัว

คิดว่ามันจะเป็นสารที่เพิ่มสภาพความหนืด

แต่ว่าสารที่เขาใช้ในสามตัวอย่างที่ผมที่ผมวิเคราะห์แล้วเจอเป๊ะเนี่ย
มันเป็นสารเคลือบโลหะจริง
แต่ว่าถ้าเราเทียบให้เข้าใจง่ายคือมันเป็นยาหม่องเป็นยาใช้ภายนอก
คือเขาเอาทาโลหะทาแผ่นทาเลื่อยที่ใช้ในอุตสาหกรรมการเลื่อยเหล็ก
แล้วทำให้เลื่อยกับเหล็กเนี่ยมันถูกันแล้วก็ลดแรงเสียดทาน
แต่ว่ามันใช้ข้างนอกคอดิชั่นต่างกันสภาวะต่างกัน
แต่ว่าเขาเอายาใช้ภายนอกไปใช้ภายใน

เขาก็เขาเรียกอะไรสันนิษฐานว่ามันน่าจะไปเคลือบลูกสูบ
แล้วลูกสูบที่มันถูกับห้องสูบเนี่ยมันน่าจะลื่นเหมือนกับไอ้ใบเลื่อยที่เลื่อยอยู่ข้างนอก
สารตัวนี้เขาใช้ในอุตสาหกรรมการเลื่อยเหล็กแล้วก็ใช้เป็นสารตัวเติมในพลาสติก
ทำให้คุณภาพของพลาสติกอ่อนนุ่มขึ้นตามสมบัติที่ผู้ประกอบการต้องการ
ใช้เป็นสารตัวเติมในอุตสาหกรรมการทำสี
การทำพวกกาวอีพ็อกซี่เรซินอะไรพวกนี้
คือมันเป็นคนละตัวเลยนะฮะนี่คือสาเหตุที่เขาเอาซื้อมาแล้วก็ก่อขายได้
เพราะว่ามันไม่ต้องไปขึ้นทะเบียนกับกรมธุรกิจพลังงาน
กรมธุรกิจพลังงานเขาดูแลเรื่องน้ำมันน้ำมันเครื่องอะไรพวกนี้ใคร
คุณสมบัติคุณสมบัตินะใช่แต่ การใช้งานไปใช้ผิดที่ถูกไหมคะ คือมันเป็นยา
หม่องแต่เรากินยาหม่องอะนะฮะเหมือนกับว่าเรา ยาหม่องไว้ทาเช่นเรา
เราเกิดแผลข้างนอกเป็นคันเนี่ยเราก็ทา
แต่เราไปพันในกระเพาะเราเอาไปทาในกระเพาะ
มันคนละเรื่องเพราะว่าสารตัวนี้มันทนความร้อนได้
มันมีข้อจำกัดในเรื่องของการทนความร้อน
ในสภาพห้องเครื่องเนี่ยมันร้อนมาก

ทนไม่ได้มันก็เกิดการสลายตัว
เมื่อเกิดการสลายตัวก็เกิดเป็นเขม่าวควันดำ

เวลาถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยจะดำปีเลย

การเผาไหม้ไม่สมบูรณ์ก็มีผลต่อสภาพเครื่อง

แล้วที่สำคัญสารตัวนี้มันมีคอรีนนะฮะคอรีน

กรดที่ว่าภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่ากรดเกลือ
เพราะฉะนั้นในสภาพห้องเครื่องจะมีความเป็นกรดสูงมาก

เรียนเข้าใจความหมายของอาจารย์คือว่ามันมีสรรพคุณอย่าง

แต่ดันเอายาหม่องไปทาในกระเพาะอาหารใช่ไหมอาจารย์

ไปทำมันคนละคนละคนละ condition กัน

ที่เขาถ้าถามว่าหน่วยงานไหน

ก็ไม่ใช่กรมธุรกิจพลังงานใช่ไหมคะ?

มันเหมือนกับครีมสูตรหนึ่งแล้วไปตีเป็นร้อยแบรนด์นะครับ

ความจริงเนี่ยการที่จะมาก่อขายแล้วใส่เป็นกล่องอย่างนี้นะครับ
มันจะต้องชัดเจนในเรื่องของ

ข้างในคือสารคอลิเนเต็ดพาราฟีน
ผู้บริโภคก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกใช้

ผมอ่านข้างกล่องแล้วผมก็ค้นอินเทอร์เน็ตเลยมันก็

แต่พอไอ้กล่องนี้มันไม่เขียนไว้
บอกว่าเป็นนาโนเทคโนโลยี

นะครับ พังเลย เข้าใจเข้าใจ
อาจารย์ตอนนี้ขั้นตอน
เติมเองโทษทีครับ รู้แล้วอาจารย์

คือตอนนี้เนี่ยนะคะคือคงอยู่ระหว่างการทดสอบ

ไม่ต้องใช้แล้วถูกไหมไม่ต้องไปลอง

เขาดีแคร์ว่าเขาใช้สารตัวอื่นที่ไม่ใช่

ตรายต่อเครื่องนะครับแต่ถ้าเราไปซื้อยี่ห้ออื่นต้องให้ความเป็นธรรมยี่ห้ออื่นด้วยนะครับ
นะฮะอ่าเช่นไปอ่านแล้วเขาเขียนสูตรเคมีที่ไม่ใช่ตัวเนี้ย
เป็นตัวชัดเจนเลยแล้วก็มีมอกมอกจริงนะฮะ
ไม่ใช่ตัวอื่นนะฮะแล้วก็มีใบอนุญาต
ถ้าเป็นกลุ่มน้ำมันเครื่องก็มีใบอนุญาตจากกรมธุรกิจพลังงาน
มันจะมีเลขบอกติดข้างฉลากเลยชัดเจนอย่างเงี้ก็ใช้ได้ครับ
มันอยู่ที่ความชอบความพึงพอใจต้องการที่จะใส่เข้าไปเพื่อถนอม
ลูกสูบให้แรงเสียดทานมันไม่มากเกิน

เอาอย่างนี้คือจริง
เรียนไม่แน่ใจว่าถามอาจารย์ถูกหมวกหรือเปล่านะคะ
อาจารย์คือจริงถ้าถามว่า
อาหารเสริมที่คุณเบสเขาเรียกในรายการเนี่ยนะคะ
อาหารเสริมที่จะใส่ไปเนี่ย
ถามว่ามีไหมในวงการ
ของจริงก็มีถูกไหมอาจารย์
แม้ว่าจะเรียก ว่าเป็น ของเสริม ก็ตามของจริงมีครับขายกันทั่วโลกครับ

อันนี้คืออาหารเสริมปลอม
พูดง่ายก็คือเอาสารมันต้นทุนถูกมา
เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าไม่มีอาหารเสริม
สำหรับเครื่องยนต์รถมีแบบที่ถูกต้อง

กำลังพูดถึงอาหารเสริมที่ทำปลอม
ของปลอม ไม่ใช่ปลอมอย่างเดียวฮะเลือกสารที่มันต้นทุนถูก

ที่อาจารย์บอกเนี่ยยี่ห้อที่ดังและเป็นข่าวอยู่เนี่ยยี่ห้อหนึ่ง
แต่ตอนที่อาจารย์ทดสอบมันมีบวกอีกสองยี่ห้อใช่ไหม
ห้อไหนผมไม่รู้จักยี่ห้อนี้ไม่รู้เลยนะครับ
อาจารย์เอานะถ้าเขาเรียกเขาก็เรียกด้วยกัน คือมันมีอีกสองยี่ห้อด้วยใช่ไหมคะ อะไร บินบิน อะไรสักอย่างเนี่ยแหละผมไม่รู้จักครับ

ผมคิดว่าคงไม่มีของคุณเมฆมังกรบินหรอกนะครับ
นะฮะก็ค่อนข้างมั่นใจว่าสามตัวนี้ไม่มีของเขา
แต่ว่ามันเป็นสารตัวเดียวกันเลยนะฮะ
ตอนแรกก็ว่าจะไม่โดนเนอะอาจารย์สงสัยโดนเมื่อกี้แหละ
อาจารย์ค่ะได้คำตอบยังไงวันนี้เวลากระชับขอบคุณอาจารย์วีร
ว่าไม่ใช่ของเขาไงนะฮะ
ว่าวันนั้นก็อยู่รายการคุณ หนุ่มกัญชัยที่คู่ซีคุณจอมขวัญนี่แหละนะครับ
เขาก็โทรเข้ามาผมก็ถามว่าขอมาวิเคราะห์หน่อย
เขาก็บอกว่าคุณไม่มีหน้าที่วิเคราะห์
เหมือนกับเราไปกินส้มตำเนี่ยถ้าส้มตำมันเค็มไปเราก็บอกให้แม่ค้าทำให้มันจืดลงหน่อย

แล้วผมเป็นอาจารย์ผมเป็นนักเคมีนะฮะมันเป็นวิชาชีพผม

สคบแต่รอบนี้เขาเรียกว่าเสือกตรวจนะครับ

ถามในใจนะครับ ค่ะค่ะอาจารย์เอาเท่านี้เนอะทีละคดีเนาะเอ้ยไม่ใช่ทีละเรื่องเนาะ อาจารย์วีระชัยขอบคุณ ค่ะ เอา โอเลี้ยงด้วยนะครับครับผมขอบคุณครับ สวัสดีค่ะ เอ่อเดี๋ยวพักสักครู่ขอตั้งสติแป๊บนึง

อาจารย์เขาบอกว่ามีด้วยนะคะที่เหมือนกันกับแบบนี้
แล้วในวงการเนี่ยจริงๆรู้ไหมว่าเวลาดูกล่องเอ้ยอันนี้ใช้ได้อันนี้ใช้ไม่ได้เขาดูกันแบบไหนหรือเขาดูว่าบอกต่อกันแล้วมันน่าใช้สักครู่ค่ะ
แล้วก็การจะเรียกตัวคุณเมฆไปหรือเปล่า
ก็เดี๋ยวขอดูพยานหลักฐานทุกอย่างก่อน
แล้วก็เดี๋ยวจะบอกความคืบหน้าอีกครั้ง
คุณสุรมิตรค่ะคือหลังจากวันนี้

หลังจากข่าวนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะเจอกรณีแบบนี้อีกไหม ก็
ผู้ใช้รถหรือผู้ใช้มอเตอร์ไซค์เนี่ย
ทุกคนเนี่ยที่จะเติมหรือว่าเลือกสารอะไรเหล่านี้
ผมคิดว่าควรจะพิจารณาให้รอบด้านก่อน

การที่มีข่าวนี้เกิดขึ้นผมว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ
เพราะว่าเราได้เห็นในมุมที่ผู้ใช้งานแล้วมีปัญหา
ปรากฏว่าสื่อมวลชนพยายามทำหน้าที่กัน
ผมว่ากำลังช่วยนำเสนอมีอาจารย์มาช่วยวิเคราะห์ให้
ที่บอกว่าก่อนสคบขอมานะฮะ

ซึ่งอาพอเราช่วยกันทำแล้วเนี่ย
ทำให้เราเห็นอย่างหนึ่งหรือว่าตัวผมก็เห็นอย่างหนึ่งว่า
ทำไมคนเราถึงตัดสินใจที่จะเลือกซื้อ

โดยที่ฟังหรือว่าเห็นแค่เปิดจากใน เฟซบุ๊ก แล้วก็เชื่อเลย

ทั้งที่จริงแล้วเนี่ยถ้าเกิดมองรถยนต์ทั้งคัน

เครื่องยนต์เนี่ยมันมีมูลค่าแล้วก็ราคาผมว่าเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ของราคารถทั้งคันนะ

จุดที่สองก็คือพอเวลาเกิดปัญหาแล้ว
ทำให้เรารู้ว่าจริงแล้วสารเหล่านี้สามารถเอามาวางขาย
แล้วก็จำหน่ายได้โดยที่ไม่ต้องมีใครรับผิดชอบ

หรือว่าใส่เขียนอะไรไปก็ได้

เพราะฉะนั้นเนี่ยณวันนี้ทำให้เรา
ถ้าเกิดไปเจอผลิตภัณฑ์ที่วางใส่แพ็คกิ้งดูหน้าตา

โดยที่เราไม่ได้ดูเรื่องของมาตรฐาน
รับรองคุณภาพที่เป็นที่จริงเนี่ย

ตอนนี้จริงผมไม่รู้ว่า
ในตัวผลิตภัณฑ์มีระบุไว้หรือเปล่า
ว่าถ้าเกิดเสียหายแล้วจะรับผิดชอบ

มีไหมเพราะว่า เขาไม่ได้บังคับให้ใช้ แต่คุณไป จ่ายตังค์แล้วก็ใส่เข้าไปเอง ใช่ครับ ไม่ได้ บังคับใช่ครับ
สองพอมันไปวางขายโดยที่ไม่มีเจ้าภาพที่กำลังทำ
ผมพูดก่อนรายการว่าบอกว่าเออดีนะงานนี้เหมือนกับว่า

แต่ว่ายังไม่เห็นเจ้าภาพที่จะมาช่วยล้อมเลยครับ
ที่จะไม่ให้เกิดขึ้นแล้วก็เก็บของที่เป็นผลิตภัณฑ์
ที่ไม่มีคุณภาพจริงตามที่อวดอ้าง

เพื่อป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับผู้บริโภค
เพราะฉะนั้นมันมีหลายมุมในครั้งนี้
ผมว่าได้ประโยชน์มากกว่าตัวที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นข่าวกัน
เพราะฉะนั้นต่อไปสำหรับในมุมผู้บริโภคเอง
คุณภาพของตัวน้ำมันเครื่องที่ถูกออกแบบมาโดยบริษัทผู้ผลิต

มีเรื่องของการใช้งานแล้วก็มีข้อเตือน
ระมัดระวังในการใช้เรื่องของการใส่สารเพิ่มคุณภาพ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณดูรายละเอียดชัดเจนแล้วเนี่ย
ควรจะระมัดระวังมากกว่านี้
คือแต่อย่างที่ดิฉันถามคุณสุมิตตั้งแต่ต้นรายการ
คือว่านี่มันไม่ใช่เรื่องแรก
ไม่ใช่ผลิตภัณฑ์แบบเดียวกันเป็นครั้งแรกที่ขาย

ใช่ ใช่ครับ ก็ออกมาเหมือนกัน แต่เป็นข่าวแค่เจ้าเดียว

คนที่ใช้แล้วทุกคนพร้อมใจกันออกมารักษาสิทธิ

ถ้าเกิดสมมุติว่าใช้แล้วพิสูจน์ได้ว่าใช้แล้วมีปัญหา

มีกลไกวิธีการในการพิสูจน์ตัวสารที่อยู่ในตัวน้ำมันหล่อลื่น
อยู่ภายในเครื่องยนต์ว่าถูกใส่สารประเภทไหนเข้าไป

เขาก็จะพิสูจน์ได้ว่าตัวสารอะไรที่อยู่ภายในนั้นบ้าง
สารนั้นทำให้เกิดการสึกหรอจากชิ้นส่วนโลหะอะไร ค่ะ
แล้วก็ทำให้เกิดปัญหาจากเครื่องยนต์ได้ด้วยอะไร

เพราะฉะนั้นมันเป็นการทดสอบทางวิทยาศาสตร์
ที่สามารถบอกได้ว่าสารใดมีคุณสมบัติเหมาะ

อย่างที่บอกเรื่องทั้งหมดมันเกิดจากต้นเรื่องที่ว่าเราเชื่อง่ายเกินไป
แล้วก็ของที่ออกมาวางขายออกมาวางได้ง่ายเกินไป

ก็ส่วนหนึ่งด้วยนะต้อง ยอมรับเรื่องนี้นะคะใช่ ไหมคะเพราะเราคนใช้ ใช่ใช่
เราก็ออกมาแล้วเราก็นึกว่ามันอย่างนั้นเราก็นึกว่ามันอย่างนี้

คุณเอ็มที่คุณต้องซ่อมนี่คุณเคลมใครไม่ได้เลยใช่ไหม?

ไม่มีไม่มีเพื่อนคนไหนที่โดนเหมือนเราใช่ไหมจากยี่ห้อนี้

หลังจากนี้คุณยังจะให้อาหารเสริมไหมคะ?

หลังจากวันนี้จะคุยกับลูกค้ายังไง

ไม่ใช่ว่ามันไม่มีครับมีเพราะว่า

เลือกกินอาหารเสริมพี่คิดว่ายี่ห้อนี้ไม่เฟี้ยว

พี่กินยี่ห้อที่แพงกว่าดีกว่า

สินค้าประเภทแบบนี้เลยเนี่ยนะคะ
มีอยู่หลายตัวไหม ช่างเบส

ที่ผมเห็นก็ประมาณสี่ห้ายี่ห้อครับ ที่เห็นเห็น อืม
ในตลาดจริงๆมีเป็น สิบ ยี่ห้อนะครับ
แต่ที่ผมเห็นแบบ ใช้ใช้ กันอยู่อะ ที่อยู่บน แผงอ๋อ
น่าเป็นห่วงคนที่เขาเป็นยี่ห้อมาตรฐาน

คือจริงในเรื่องของอุตสาหกรรมแบบนี้ครับ

น้ำมันหล่อลื่นน้ำมันเครื่องเนี่ยนะครับ

ควรจะเลือกที่มีคุณภาพมาตรฐานรับรองจริง

แต่ว่ายังไงขอบคุณมากวันนี้ที่มาเล่าให้ฟัง

คือที่เราพูดลักษณะแบบนี้ไม่ได้มียี่ห้อเดียวที่เป็นข่าวนะคะ

วันนี้ลาไปก่อนค่ะคุณผู้ชมพรุ่งนี้ดูกีฬานะคะ
ถามตรงมาอีกวันหนึ่งก็คือวันจันทร์เลยทุ่มตรง